มาดูเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจผู้ใหญ่ที่พาเด็กไปที่ไซต์งานก่อสร้างนะครับ
เมื่อสายงานก่อสร้างแห่งหนึ่งในพื้นที่สมุทรปราการรถกระบะมาส่งของ
ตอนจะกลับออกไป มองไม่เห็นเด็กวัยสามขวบที่นั่งเล่นกองทรายอยู่

เจาะประเด็นจากคุณจิรายุทธ์บุญชูครับ
นางสาวเซียนแรงงานชาวกัมพูชาร้องไห้แทบขัดใจ
เมื่อลูกสาววัยสามขวบที่เธอพามาทำงานด้วย
ภายในไซส์งานก่อสร้างหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ซอยพุทธศรีตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปาการ
ถูกรถกระบะส่งของทับเสียชีวิต
ขณะที่เด็กหญิงนั่งเล่นที่กองทราย
สร้างความสลดใจให้กับผู้ที่เห็นเหตุการณ์
ส่วนนายคำเติมตรีเดชอายุห้าสิบสามปี
คนขับรถกระบะรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นเมื่อเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา
ขณะที่คนงานก่อสร้างกำลังเตรียมอุปกรณ์

มีลูกของคนงานชาวกัมพูชาสองคน
ออกมาเล่นกองทรายที่อยู่ในไซส์งานก่อสร้าง

โดยมีคนขับรถมาพร้อมกับลูกน้อง
ที่มาช่วยขนของอีกสองคน
ซึ่งตอนที่รถกระบะเข้ามาส่งของนั้น

โดยมีลูกน้องที่มาด้วยเป็นคนดูทางให้
พอส่งของเสร็จต่างคนก็ต่างพากันขึ้นรถกระบะ

คาดว่าช่วงที่รถกระบะกำลังขับออกไป
หนูน้อยวัยสามขวบรายนี้ได้ออกไปเล่นกองทราย
ก่อนจะถูกล้อรถฝั่งขวาทั้งล้อหน้าและหลัง

จนกระทั่งมีคนงานก่อสร้างด้วยกันเข้ามาเห็นว่า

ให้เข้ามายังจุดเกิดเหตุ
ถอยมาแล้วมันเอาให้ลูกน้องเอาของลง
แล้วแกก็ไม่ได้ลงรถมานั่งอยู่บนรถ

แล้วไม่รู้เด็กเข้ามาตอนไหนไม่รู้

มีรอยเลือดทั้งล้อหน้าล้อหลัง
พ่อแม่มันก็ร้องไห้วิ่งออกไป
ผมก็นึกว่าไฟช็อตผมก็วิ่งมาจะมาช่วยเขา
ผมเลยไม่กล้าดูเลยผมก็หันหลังให้
ส่วนคนขับรถกระบะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

ซึ่งตอนนำของมาส่งได้ถอยเข้าไป
ไม่เห็นว่ามีเด็กนั่งเล่นอยู่ที่กองทราย
พอจอดรถส่งของก็ให้ลูกน้องที่มาด้วย

จากนั้นได้ขับรถกระบะออกจากไซส์งานก่อสร้างตามปกติ
ซึ่งขณะที่ขับรถอยู่ไม่รู้เลยว่า
ขับรถทับหนูน้อยวัยสามขวบรายนี้
จนกระทั่งถึงที่บ้านมีคนโทรมาบอกว่า
ตนเองนั้นขับรถทับเด็กจนเสียชีวิต
ด้านยายของหนูน้อยวัยสามขวบรายนี้
เล่าทั้งน้ำตาว่าเธอมีหลานสาวเพียงคนเดียวเท่านั้น

ส่วนที่ต้องพาหลานมาที่ไซส์งานก่อ
สร้างด้วยเพราะทุกคนต้องทำงาน

ส่วนในช่วงที่เกิดเหตุทั้งหมดกำลังยุ่งกับงานอยู่
ปล่อยให้หลานสาวเล่นอยู่กับเด็กอีกคน
ที่เป็นลูกคนงานก่อสร้างเหมือนกัน
โดยไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้น
ปกติคือพาหลานมามาที่ที่นั่นตลอดเลยใช่ไหมครับ?
จ้า มาตลอดเลย
ดูติดตัวตลอดเลย ทำไม รัก
คือปกติเขาจะไปเล่นตรงไหนฮะ
เล่นกันหน้าบ้านนะ ไปไหนมา
กองทรายเล่นตลอดเลยน้องเลยกองทรายเลย

ดื้อหลานไม่ดื้อไม่ค่อยดื้อนะไม่ค่อย

ส่วนความคืบหน้าทางคดีทางตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
เตรียมเรียกคนขับรถกระบะมาสอบปากคำในวันพรุ่งนี้
ขณะที่คนขับรถกระบะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
สราวินสุสิงห์ถ่ายภาพจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน